ขอลงใต้โต๊ะก่อนได้ไหม กลัว

แต่เจ้าของงานไม่ยอม
เจ๊เจ้าของงานคว้าไมค์มาเลย

โอ้โหเจ๊เสื้อแดงของแรงจริง

นี่คว้าไมค์มาด่ากราดแบบนี้เลยฮะ

หวังว่าแขกจะมาม่วนซื่นกัน

ทะเลาะวิวาสกลางงานเลยตรงหน้าเวทีหมอลำเลยฮะ

พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตงานกร่อยเลยฮะ

ปัญหาคือจัดงานมาแล้วเสียตังค์ไปแล้ว

คราวนี้คนจะมาร่วมงานแบบนี้
มันไปห้ามไม่ได้ว่ากลุ่มพวกคุณห้ามมาร่วมงาน
เดี๋ยวตีกันมันไม่ได้เดี๋ยวเสียมวลชน
แต่พอมาเสร็จปั๊บก็มาสนุกกันแล้วถ้ามีเหล้าก็เดี๋ยวก็ตีกัน
แล้วเจ๊คนนี้แกไม่ยอมไงก็ต้องตามหาความรับผิดชอบอะ
จะมาตีกันแล้วแยกย้ายกลับไปโดยไม่รับผิดชอบไม่ได้
นี่เจ๊แก ไปให้สุดแกไปให้สุด
โอ้โหนี่ดูซิจะเจอไหมเนี่ย
แล้วก็บอกได้อย่าเพิ่งรีบซิ่งกลับไปเฉยนะ
คลิปนี้นี่นี่ไงกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนี่ไงฮะ
ไหนดูซิจะมีคนแสดงตัวรับผิดชอบไหมเนี่ย
ที่ตำรวจก็มาด้วยนะฮะ เออ
โอ้โหนี่คลิปนี้คนดูหลายล้านเลยนะเก้าล้านวิวอะ
คือเขาได้ใจไงว่าเออเจ้าภาพงานต้องแบบนี้
เด็ดขาดแบบนี้ต้องไม่ยอมคนที่มาก่อเหตุวุ่นวายแบบนี้เลยฮะ
น่าชื่นชมจริงแต่หวังว่าจะได้รับผิดชอบค่าเสียหายกันนะ
ไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเรื่องกันเนี่ย ไม่มีคุณผู้ชมคนไหนห้ามเจ๊สักคนหนึ่งเจ๊ ใจเย็นใจเย็นแต่อย่ายั้ง ใจเย็นแต่อย่ายั้ง ไม่มีไม่มีคนไหนห้ามเจ๊